มาทางนี้ค่ะฉายาบาร์บี้เมืองไทยนะคะ

ขวัญบอกเลยนะว่าดีใจมากเลยเพราะว่าเธอนั่นแหละ
คือลูกหลานของย่านาคพระขนงตัวจริง
แล้วพอพี่นักข่าวถามว่าเรื่องความรักตอนนี้แฮปปี้หรือเปล่า
กับหวานใจในเครื่องแบบใช่ว่าที่ร้อยตีนะคะ
ธนกฤษจิตอารีรัฐหรือเปล่า
ที่เป็นเลขานุการท่านสมศักดิ์เทพสุธินนะเปล่า
โอ้โหแหมคุณค่ะรายละเอียดเนี่ยแน่นเหมือนกันนะคะ
เพราะเห็นที่ขวัญโพสต์ว่าได้รับตำแหน่งที่ปรึกษาสภาธนายความ
หนุ่มคนนี้ค่ะก็เคยไม่ห่างนะไม่ห่างเลย
นี่ตัวติดกันตลอดเลยเออนะคะคุณผู้ชม
น้องขวัญบอกว่าจริงแล้วไม่เคยพูดว่านุ่มหน้ากากทัสซิโดคนนี้คือใครนะ
คือก่อนหน้านี้เขาก็มีแบบว่ามีบอกใบ้มาว่าหวานใจเขาเป็นแบบว่า
หน้ากากเท็กซิโดอะไรอย่างนี้ ถ้าพี่เขียนแซวก็ได้
แต่เขียนให้ถูกคู่ถูกคนก็แล้วกัน
ส่วนเรื่องลงรูปคู่เปิดตัวขวัญบอกเลยไม่มีนะจ๊ะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องขวัญอุสามณีกันจ้ะ

คนด้วย หลายๆคนก็แบบเปิดวาร์ป มี
หลายๆคน รูปคู่ไม่มีใช่ไหมคะยังไม่มีได้เห็น ไม่มีค่ะ

ก็แบ่งรับแบ่งสู้ก็ไม่ได้บอกชัดเจนก็รอดูต่อไปนะคะ